ที่สุดแล้วก็มีความชัดเจนนะคะเรื่องของการเลี้ยงขอบคุณ

ที่ไปร่วมภารกิจค้นหากู้ชีพกู้ภัย
ก็คือจะมีงานเลี้ยงขอบคุณจะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
แล้วก็งานเลี้ยงนี้เขามีชื่อด้วยนะ
ก็คือรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน
ชื่อน่ารักนะมงคลด้วย

คุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่ารัฐบาลเองก็ที่สุดแล้วนะคะ

เรื่องของการจัดงานเลี้ยงขอบคุณทุกฝ่าย
งานเลี้ยงจะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
ก็ตั้งแต่หกโมงเย็นเรื่อยไปจนถึงสามทุ่ม
ที่พระราณพระราชวังดุสิต
ซึ่งก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงมีพระราชานุญาตให้ใช้พระราณพระราชวังดุสิต
แล้วก็ส่งพระราชทานอาหารจัดเลี้ยงด้วย
ซึ่งรัฐบาลเองก็บอกว่ารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ก็อย่างที่บอกไปคือใช้ชื่อว่ารวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน
ก็เพื่อสื่อถึงความรักความผูกพันความเป็นหนึ่งเดียวกัน
งานเลี้ยงขอบคุณครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะจัดคือเรียบง่ายประหยัดแล้วก็เหมาะสม
แต่จะสื่อในเรื่องของความเป็นหนึ่งเดียวกัน
ของคนในทุกเชื้อชาติทุกศาสนาโดยเฉพาะคนไทย
สื่อถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันตั้งแต่สถาบันพระมหากษัตริย์ลงมา
จนถึงปวงชนชาวไทยที่อยู่ใต้ร่มพระบารมี
เขาจะมีการส่งหนังสือเทียบเชิญทั้งหมดทุกภาคส่วนนะฮะ

หนึ่งคือผู้ปฏิบัติงานคนไทยทั้งหมด
ภาคราชการเอกชนประชาชน
ซึ่งก็จะมีรายชื่อจากคนที่ได้มาลงทะเบียนไว้ในพื้นที่ตอนทำงานที่ถ้ำหลวง

ที่สองคือผู้ปฏิบัติงานที่เป็นชาวต่างประเทศ
เอกอัครราชทูตทั้งที่ลงไปช่วยงาน
และแสดงความจำนงที่พร้อมให้การช่วยเหลือ
กลุ่มที่สามเนี่ยเดี๋ยวพวกเรานะ
สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศที่ไปปฏิบัติงานในพื้นที่
จะมีหนังสือเชิญไปยังสำนักข่าวต่าง
ส่วนสื่อมวลชนที่จะมาทำข่าวในงานนี้
กรมประชาสัมพันธ์ก็จะมีการประสานไปเช่นเดียวกันนะครับ
และกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มประชาชนที่มีส่วนสนับสนุน
หรือเรียกว่าปิดทองหลังพระ
เช่นกลุ่มเกษตรกรที่เสียสละเอาที่นา
เป็นที่รองรับน้ำจากถ้ำหลวงกลุ่มขับรถรับส่งก็ได้
กลุ่มคนที่รับซักผ้าและกลุ่มที่มาบริการนวด
นี่ก็จะประสานไปทางกลุ่มต่าง
ทางจังหวัดต่างองค์กรต่างเพื่อจะเชิญกลุ่มนี้มา
กลุ่มเหล่านี้คิดว่าน่าจะเป็นหลักพันถึงหลักหมื่นคนเลย
แล้วก็มาจากหลากหลายพื้นที่เลย
แล้วก็จะมีการจัดเรื่องของที่พักให้รถรับส่งให้ด้วย
ก็จะมีการจัดอาคารใหม่ของพุทธมณฑลไว้
สำหรับรองรับเนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารจะมีสองส่วนด้วยกัน
คืออาหารพระราชทานแล้วก็อาหารที่รัฐบาลจัดเพิ่มเติมให้
โดยจะมีการจัดในลักษณะคือค็อกเทลมีซุ้มอาหาร

ถามว่าทำไมต้องตัดเป็นสามส่วนแบบนี้
ก็เพื่อต้องการให้รองรับคนที่มาร่วมงาน

ตัวเลขคือสูงสุดหลักหมื่นคนเลยทีเดียว

ก็จะมีเรื่องของการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม
ดูรายละเอียดของงานว่ามีอะไรขาดตกบกพร่อง
อะไรที่จะต้องเพิ่มต้องเสริมเข้าไปบ้าง
เราก็ไปกันได้นะสื่อที่ปฏิบัติงาน
เพราะว่าเราเองก็เกาะติดสำหรับภารกิจนี้ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
จนกระทั่งเจอน้องคือสองกรกฎาคม
แล้วก็เอาน้องออกมาหมดได้ทั้งหมดเนี่ย
ภารกิจก็คือร่วมแล้ว สิบแปด วัน

ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายกันเลยนะ

ภารกิจในการติดตาม สิบสาม ชีวิตนะครับ
คืออย่างที่เราบอกไปภารกิจไม่สิ้นสุด

จนกระทั่งตอนนี้เราก็ยังไม่หยุดนะครับ
เป็นควันหลงสำหรับ สิบสาม หมูป่า

โค้ชเอกหรือว่าคุณเอกพลจันทวงศ์

กลับมาแล้วก็คือเขาพักอยู่ที่วัดพระธาตุดอยวาว

โค้ชเอกอาศัยอยู่ที่วัดพระธาตุดอยวาว

ใช่คือออกไปจากวัดตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา

มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเป็นครั้งแรก
หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาจากถ้ำหลวง
ขอบพระคุณคนทั้งโลกครับ
ขอบพระคุณครับจากใจเอกพลจันทวงศ์
ก็เพื่อที่จะต้องการที่จะขอบคุณน้ำใจจากเจ้าหน้าที่จิตอาสา

ที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจ
ช่วยเหลือน้องหมูป่าทั้งสิบสามคน
ออกมาจากถ้ำหลวงได้สำเร็จแล้วก็ปลอดภัย
ตอนนี้น้องก็อยู่ในความอบอุ่นของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัว

กับว่าตอนนี้โค้ชเอกกลับมาจากที่พม่าแล้วนะ
มาที่วัดพระธาตุดอยวาวนะครับ
แล้วก็ช่วยงานต่างของวัดตามปกติ

จัดงานเป็นพิธีฉลองอุโบสถที่บุรณะขึ้นมาใหม่
ก็คือบูรณะขึ้นมาใหม่เพราะว่ามีความเก่าแก่

ซึ่งเป็นการปรากฏตัวของโค้ชเอกอีกครั้ง

โค้ชเอกทำงานเหมือนเดิมช่วยงานเหมือนเดิม

พิธีเมื่อวานนี้ก็คือพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
ฉลองพระอุโบสถเก่าแก่อายุหลายสิบปี
บุรณะขึ้นมาใหม่ค่ะซึ่งพิธีนี้จัดขึ้น

ไปสังเกตว่ามีโค้ชเอกนายเอกพลจันทวงศ์มาร่วมในพิธีด้วย
นั่งอยู่ใกล้กับพระครูประยุทธ์เจติยานุการ
รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาว
ก็คอยช่วยเหลือจัดการพิธีสงฆ์ต่างตามที่ได้รับมอบหมาย
เท่าที่ผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน
โค้ชเอกภาพเมื่อสักครู่
โค้ชเอกเป็นคนจุดเทียนชนวน
ยื่นให้กับประธานในพิธีทางฝ่ายคาราวาส
ก็ คือนายสไลยนต์ศรีสมุทรนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่สายครับ
จุดเทียนเทศโดยมีพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยตุง
และเจ้าคณะอำเภอแม่สายแสดงพระธรรมเทศนา
พอเสร็จพิธีแล้วโค้ชเอกก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งต่อเนี่ยค่ะ
เดินตามพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ไปแจกวัตถุมงคล

ให้กับญาติโยมที่มาร่วมงานนะคะ
นายสุเทพชัยสุรินวยาวัจกรและมรรคทายกของวัดพระธาตุดอยวาว
เล่าให้ฟังบอกว่าปกติแล้วโค้ชเอกก็อาศัยอยู่ที่วัดพระธาตุดอยวาวนี่แหละ

อย่างงานแบบนี้คืองานพิธีฉลองอุโบสถ
โค้ชเอกก็จะมาช่วยจัดเตรียมสถานที่ตั้งแต่วันก่อนแล้ว
ไม่ได้เพิ่งมาเมื่อเช้านะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โดยหลังจากที่ออกจากถ้ำโค้ชเอกก็ยังคงดำเนินชีวิตตามปกติ

และผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวคือไปเก็บภาพงานเนี่ย
อยากไปเห็นโค้ชเอกว่าสรุปแล้วโค้ชเอกอยู่ที่วัดไหม
อยู่แต่ว่าไม่ได้ไปรบกวนโค้ชเอกนะ
ไม่ได้ไปขอสัมภาษณ์แต่อย่างใดนะคะ
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังไปสอบถาม
เกี่ยวกับเรื่องของอีกหนึ่งคนนะคะก็คือน้องดุล
ดุลคนนี้ได้รับความสนใจจากโซเชียลมีเดียพอสมควร
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทักชาวต่างชาติสองคน
ที่เข้าไปเจอเขาด้วยภาษาอังกฤษก็เลยได้รับความสนใจนะคะ
น้องดุลตอนที่ให้สัมภาษณ์เขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่ดีนะ
พูดจะมีขั้นมีตอนนะน้องดุลนะคะ
คือเมื่อวานนี้นะคะก็มีการจัดงานที่คริส
ตจักรพระคุณแม่สายก็คือ สิบห้า นาฬิกา
จะมีพิธีนามัศกาลขอพรพระเจ้า
เพื่อขอพรให้นาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมและครอบครัว
โดยเด็กชายอดุลสามออนหรือว่าน้องอดุล
นับถือศาสนาคริสต์และได้เข้าไปศึกษาพระคัมภีร์
คริสตจักรแห่งนี้ตั้งแต่เด็กไปร่วมพิธีด้วยนะคะ
เป็นการอธิษฐานจิตขอบคุณจ่าแซมที่สละชีวิต
ในภารกิจช่วยเหลือน้องที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
ส่วนเรื่องของการบวชอันนี้บอกคุณผู้ชมไว้หน่อยนะครับ
เรื่องของการบวชของน้องเนี่ยโคศกประจำวัดพระธาตุดอย
ก็เปิดเผยถึงกำหนดการบวชที่ชัดเจน
เขาบอกว่าคือจะมีพิธีฮ้องขวัญหรือพิธีเรียกขวัญแบบล้านนา
ปลงผมนาคในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้
เวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีนะครับ
จากนั้นทั้งหมดจะนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดพระธาตุดอยวาว
และวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับเวลา เจ็ดนาฬิกา
จะตั้งขบวนแห่นาคไปประกอบพิธีบวชเนรที่วัดพระธาตุดอยตุง
ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เพื่อประกอบพิธีบวชอุทิศส่วนกุศล
ให้กับเจ้าแม่นางนอนเจ้ากรรมนายเวร
แทนคุณพ่อแม่และนาวาตรีสมานกุนันด้วยนะครับ

จะทำพิธีเพิ่มเติมก็คืออะไรรู้ไหมคุณ

ให้กับโค้ชเอกเพราะว่าโค้ชเอกอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว

จากนั้นนะครับเนรและพระทุกรูป
จะอยู่ที่วัดพระธาตุดอยวาวเป็นเวลาเก้าวัน
โค้ชเอกจะบวชหนึ่งพันศาเลย
ตามความเชื่อล้านนาว่าบวชเป็นพระอย่างน้อยต้องหนึ่งพันศาขึ้นไป
เบื้องต้นผู้ปกครองของเด็กทั้งสิบสามคนตอบรับ

แต่มีสองคนที่อาจจะไม่สามารถบวชได้
เพราะนับถือศาสนาคริสต์และอิสลาม
ก็จะมีน้องอดุลคนหนึ่งแหละที่ไม่สามารถจะบวชได้นะครับ
ส่วนก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าครูบาบุญชุ่มจะเป็นพระอุปชา
แต่ว่าล่าสุดรักษาการเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย

เนื่องจากว่าพระครูบาบุญชุ่มเนี่ยไม่ได้รับตาตั้งในการให้เป็นพระครูอุปชา นะครับ
นี่ก็คือกำหนดการที่ถูกเปิดเผยออกมา

ยี่สิบสี่ วันแรกนะวันที่ ใช่ค่ะ ยี่สิบสี่ ปลงผม ยี่สิบห้า ก็บวชแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ปลงผม